หลังจากที่เมื่อวานนี้ในช่วงเที่ยงนะครับ
โศกสบคคุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
ได้มีการแถลงเรื่องของรายงานตัวเลขนะครับ
แล้วก็เรื่องของรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
รวมถึงการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบ
คนที่อยู่ในแคมป์แรงงานที่หลักสี่นะครับ
ก็ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียไป สิบห้า ราย
อันนี้รายงานตอนเที่ยงเมื่อวานนะต้องฟังให้ดีฮะ
รายงานตอนเที่ยงเมื่อวานบอกว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดียสิบห้าราย
แคมป์คนงานหลักสี่ซึ่งได้รับตัวไปดูแลในโรงพยาบาลแล้วนะครับ
พร้อมกับส่งทีมสอบสวนโรคลงไปดูแลควบคุมป้องกันการติดเชื้อ
แล้วก็มีมาตรการเข้มข้นแยกคนติดเชื้อออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
อันนี้เป็นการรายงานของคุณหมอทวีสินช่วงเที่ยงครึ่ง

หลังจากนั้นนะครับนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
รายงานชี้แจงออกมานะครับว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียทั้ง สิบห้า ราย
มาจากการตรวจตัวอย่างทั้งหมดหกสิบเอ็ดราย
เป็นชายเจ็ดรายหญิงแปดรายแยกเป็นคนงานสิบสองราย
แล้วก็ผู้สัมผัสโรคร่วมบ้านคนงานอีกสามราย

ส่วนที่กังวลว่าประสิทธิภาพวัคซีนที่ไทยเราใช้อยู่

มีประสิทธิภาพต่อการป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียอย่างแน่นอน
เพราะว่าดูข้อมูลจากทางอังกฤษที่อังกฤษก็มีสายพันธุ์อินเดียระบาด
ฟังเสียงอธิบดีกรมควบคุมโรคหน่อยครับ
ผมใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับการไม่ตอบสนองต่อวัคซีน
หรือถ้าศัพท์ชาวบ้านเรียกดื้อต่อวัคซีน นะครับ
ก็พบว่าสายพันธุ์อินเดียยังไม่ดื้อต่อวัคซีน
ยังสามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียรวมถึงสายพันธุ์อังกฤษได้
ก็ปรากฏว่าการระบาดของเขาลดน้อยลงทั้งที่อังกฤษมีทั้งสายพันธุ์อินเดีย
แล้วก็สายพันธุ์อังกฤษอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
อันนี้นะครับเขาก็ศึกษาจากทางที่อังกฤษนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลก็เขาบอกว่าต้องติดตามกันอย่างเข้มข้นด้วย
ได้เคยรับรองวัคซีนของ หก บริษัท
ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วง
คือเขาใช้คำนี้นะสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วง
อย่างเช่นสายพันธุ์อินเดียนี่แหละครับ
เพราะว่าสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงก็ต้องดูว่าจะระบาดเร็ว
หรือว่าจะรุนแรงหรือไม่ถูกจับตามองจากองค์การอนามัยโลก
แต่ถามว่าสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงนี้
วัคซีนที่มีอยู่ในโลกใบนี้นะฮะสามารถที่จะต้านสายพันธุ์เหล่านี้ได้ไหม
คือองค์การอนามัยโลกยังยืนยันว่าสามารถที่จะใช้ได้
มีทั้งหมดนี่เท่าที่เห็นหน้าจอนะครับ
วัคซีนอะไรบ้าง หนึ่ง วัคซีนไฟเซอร์
แอสต้าเซเนกา สาม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
โควิชิล ห้า โมเดอร์นาและ หก

ทีนี้มีคนถามว่าตกหล่นหรือเปล่า
ซีโนแวคอยู่ไหนไม่อยู่ในจอนี้เหรอ?
คือเรื่องของวัคซีนซีโนแวคเนี่ย
กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาผลอยู่

ว่าสามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียได้หรือไม่
ทีนี้คนไทยได้ยินข่าวแบบนี้
กังวลใจ ใจตุ้มต่ำค่ะ
เพราะตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ฉีดซีโนแวคไป
คุณหมอก็บอกว่าฉีดซีโนแวคฉีดไปก่อนฉีดได้
อย่างน้อยก็ช่วยป้องกันเอาไว้ได้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ต่อมาในช่วงเย็นนะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คุณหมอสุภกิจสิริลักษณ์เปิดเผยออกมาเพิ่มเติมนะครับ
ว่าตอนนี้ได้ตรวจรหัสพันธุกรรมจากตัวอย่างที่ส่งมาจากแคมป์คน
หลักสี่และบริเวณใกล้เคียงเพิ่มอีก แปดสิบ ตัวอย่าง นี่ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับ พบว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย สามสิบหก ราย เป็นคนไทย ยี่สิบเอ็ด ราย แรงงานชาวเมียนมา สิบ ราย
และชาวกัมพูชา ห้า ราย ส่วนตัวอย่างอื่นๆที่เหลือเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
ก็เท่ากับอัปเดตความคืบหน้าจากกรณีที่
คุณหมอทวีสินแถลงตอนเที่ยงครึ่ง
ว่าพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียในสิบห้าราย
พอตอนเย็นนะฮะทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รายงานเพิ่มเติมนะครับสรุปพบเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียสามสิบหกราย
ทีนี้ก็ต้องไปดูที่แคมป์คนงานหลักสี่แล้วครับ
จริงเขามีมาตรการในการป้องกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะ
ตั้งแต่วันที่พบการประบาดก็คือตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ
มีการป้องกันอย่างเข้มงวดครับก็คือห้ามคนเข้าออกพื้นที่
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านำสังกษีมาปิดทางเข้าออกเอาไว้
ติดป้ายข้อความพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดห้ามเข้านะครับ
ด้านหน้าก็มีกองอำนวยการร่วมเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดด้วย
ทั้งมีตำรวจสนทุ่งสองห้อง เทศกิจของหลักสี่มีเจ้าหน้าที่ทหารของมทบสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รปภของบริษัทอิตาเลียนไทยเองรวมทั้งมีการติดตั้งกล้องวงจ
ขณะที่มีการนำตัวของผู้ป่วยล็อตสุดท้ายที่ยังคงค้างอยู่ในแคมป์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
รายคือเมื่อวานในช่วงเย็นเขาทยอยเลยคุณ
ทยอยนำตัวของคนที่ยังอยู่ในแคมป์อยู่นะครับตั้งแต่เย็นจนถึงค่ำแหละคุณ
ส่งตัวไปรักษาที่ฮอสพิเทลในเครือของโรงพยาบาลปิยเวท
ที่ทางบริษัทอิตาเลียนไทยเขาได้ประสานเอาไว้แล้ว
ส่วนคนที่ไม่ติดเชื้ออีก ห้าร้อยแปดสิบสอง ราย
จะมีการตรวจสวอปรอบสองในวันนี้นะครับ ยี่สิบสาม ขออภัยในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ
นายภัยทูลงามมุกบอกว่าได้เร่งทำความเข้าใจนะ

ทำความเข้าใจกับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบแคมป์
หรือว่าประชาชนแถวนั้นคือจริงหมู่บ้านผมนะ
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนวิภาวดี
ใกล้กับซอยแจ้งวัฒนะห้าตรงนี้แหละ
คนในชุมชนหมู่บ้านก็ตกออกตกใจ
ถามถ่ายกันมาทางเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ

คนโดยรอบชุมชนโดยรอบแคมป์คนงานตรงนี้

เพราะว่ายิ่งมีข่าวของสายพันธุ์อินเดียเข้ามาผสมอีกด้วย

ก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชน

เดินเคาะประตูทั้งเจ็ดชุมชนในเขตหลักสี่

ให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ
โดยที่ไม่แจกบัตรคิวกับผู้นำชุมชน

หรือว่าเก็บบัตรคิวไว้ให้คนนอกพื้นที่
ก็คือจัดการเรื่องเกี่ยวกับการเก็บบัตรคิวเลยนะครับ
ให้ประชาชนได้รับบัตรคิวเองเลย

รับการฉีดวัคซีนเองเลยนะครับ
สำหรับจุดฉีดวัคซีน
ได้เตรียมไว้ที่โรงเรียนบางเขนนะครับ
แล้วก็เริ่มฉีดวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ
ส่วนเรื่องของสายพันธุ์อินเดียเนี่ย
เราก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคุณนะ
คือตอนแรกนะมีคำถามว่าสายพันธุ์อินเดีย
จะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดเร็ว
แล้วก็แรงกว่าสายพันธุ์อังกฤษหรือไม่นะครับ
แต่คุณหมอหลายท่านที่เริ่มออกมาเปิดเผย
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอยงเองนะครับ

เริ่มออกมาเปิดเผยบอกว่าจากการ วิเคราะห์

เขาบอกว่ายังไม่พบว่าสายพันธุ์อินเดีย
จะระบาดเร็วหรือแรงกว่าสายพันธุ์อังกฤษ

และอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านั้นมีข้อมูลออกมาว่า
คนที่ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย
คือเขาบอกว่าเวลาติดเชื้อแล้วเนี่ยเชื้อมันจะลงปอดได้เร็ว
ว่าไปแยงจมูกแยงจมูกน่ะเวลาไปแยงแล้วมันจะไม่เจอ

แต่ทีนี้ข้อมูลจากคุณหมอโอภาษย์ก็ออกมานะครับ
คุณหมอโอภาษบอกแบบนี้นะครับว่า
เรื่องของสายพันธุ์อินเดีย
หากพบการติดเชื้อในร่างกายแล้ว
สามารถที่จะใช้วิธีในการตรวจ
ด้วยการสวอปได้อยู่ นะครับ

ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจลึกเข้าไปถึงระดับการตรวจเลือด

ยังไม่มีรายงานว่าการตรวจโดยเทคนิคนี้
จะเป็นประเด็นเรื่องที่ทำให้การวินิจฉัยไม่ได้
เพราะการตรวจในต่างประเทศก็ยังใช้เทคนิคนี้
จากการทำสวอปกับการตรวจทุกสายพันธุ์อยู่
นี่นะครับคือคุณหมอโอภาษย์พุทธิเจริญนะครับ
ช่วงนี้คุณหมอหลายท่านคุณหมอยงเองผู้วรวรรณเนี่ย
บอกว่าขอให้ประชาชนศึกษาเรื่องข้อมูล
แม้มันจะเป็นข้อมูลทางวิชาการก็ตาม
แต่เราก็ต้องรู้นะคุณนะเราเนี่ยตอนแรกไม่รู้เลยบีอะไรหนึ่ง
ใช่แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ฟังข่าวไปมันก็ตระหนกขึ้นทุกวันทุกวัน

นี่คุณดูสิเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาหน้าหนึ่ง
ใช่เพราะว่าตัวเลขเมื่อวานตอนแรกพอมันสิบห้า
พอมันเขยิบไปสามสิบหกคนก็ยิ่งกลัว